ร็อกสุดคั่วรักสุดใจนะคะของพี่ปูพงศิษย์นั่นเองค่ะ
ที่แม้ฝนจะตกหนักขนาดไหนแฟนๆก็บ่ยั่นค่ะ
มากันล้นหลามทีเดียวได้ฟังเพลงช้าซึ้งนะคะ
ที่บันเลงไปพร้อมกับวงออเครสต้าชุดใหญ่ทีเดียวนะคะ
คุณผู้ชมสุดยอดเลยจริงจริงค่ะโดยแขกรับเชิญเมื่อคืนนี้ค่ะ
ได้ดีว่าเมืองไทยสาวแก้มวิชญานีขึ้นมาร้องเพลงคู่พี่ปูพงศิษฐ์ด้วยนะคะ
ก่อนจะโซโล่เดียวกับเพลงลึกสุดใจสไตล์แก้มที่ฟังแล้วเพราะไปอีกแบบเลยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นการร้องเพลงร่วมกันที่ลงตัวมากเลยนะคะ
ซึ่งคอนเสิร์ตคัมภีร์ Black and White ค่ะจะมีคืนนี้อีกหนึ่งรอบ
โดยแขกรับเชิญก็คือคุณแบงค์วงแคลสนะคะ
หากใครจะไปที่ทันเดอร์โดมเมืองทองธานีค่ะก็เผื่อเวลาไว้นิดนึงแล้วกันนะ

ฝนตกจริงจริงค่ะแล้วก็เพราะที่เดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
ก็มีคอนเสิร์ตแฟนมิติ้งดาราจีนอีกสองคอนเสิร์ตด้วยนะคะ
ใครจะไปก็เตรียมตัวกันหน่อยนะคะแล้วเมื่อกี้นะ
เราเห็นสาวแก้มค่ะเสร็จคอนเสิร์ตเมื่อคืนตรงกับวันเกิดพอดีเลยนะคะ
ก็มีเซอร์ไพรส์หลังเวทีค่ะแถมเช้านี้ค่ะ
ยังจัดแฟนมิตติ้งวันเกิดด้วยก็เลยก็เลยขอคว้ามาพูดถึงคอนเสิร์ตพี่ปู
พงศิษฐ์นิดนึงแล้วกันรวมไปถึงนะคะวัยสามสิบ
คนนี้สามสิบแล้วแล้วจ้ายังแจ๋วอยู่เมื่อไหร่จะมีแฟนสักทีจ้า
คือแก้มตกใจเลยได้ยินเสียงกรี๊ดได้ยินเสียงตอบรับที่ดีมากเลยค่ะ
ก็มาเซอร์ไพรส์กันข้างเวที ยังไม่มีแฟนเนาะสามสิบยังแจ๋ว
ค่ะพี่แจ๊คเราก็อยู่ไปด้วยกันนี่แหละค่ะ การที่เราได้ทำทุกวันอย่างมีความสุข
นี่ก็คือของขวัญที่ดีที่สุดแล้ว
ถามถึงเรื่องแฟนนี่มองแรงเลยนะ

จ้าอยู่กันแบบสดไปนานเลยนะจ๊ะ